ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสติดตามการเดินทางของสองนักชกไทยยอดแสนไกล
ทำอะไรก็ติดติดขัดครับต้องออกให้สนุกครับชกเกมกีฬาครับแพ้ชนะ เราก็
มีสิทธิ์พลาดก็ได้เขาก็มีสิทธิ์พลาดเราได้ครับก็อย่าประมาท
ความพร้อมครับครั้งนี้เต็มที่แน่นอนครับเพราะว่าจะไปแก้มือ
เพราะว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดปีที่แล้วแพ้เขามาครับที่บ้านเขาครับ
แพ้เขามาแล้วก็ครั้งนี้จะล้างตาให้ได้ครับ
แล้วก็ซ้อมความพร้อมก็เต็มที่ครับ
แผนผมก็ซ้อมให้แบบซ้อมให้ร่างกายดีที่สุด
ครับแล้วก็ผมรู้แล้วว่าทางเขามา
ยังไงผมก็ป้องกันบนเวทีเอานะครับ

โอกาสน็อกนะครับก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
จากสภาพร่างกายและการฟิตซ้อมที่หนักหน่วง
พวกเขาเชื่อว่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้ดังหวัง

แต่มันคือประตูสู่เป้าหมายการเป็นแชมป์โลก
และการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
มาริรัตน์เพชรสร้างข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ใช่จริงถ้าเกิดว่าจะดูทางโซเชียลมีเดีย

เพราะว่าเราถ่ายตั้งแต่สนามแรกแล้วนะครับ
คือมีช่องทางโซเชียลมีเดียก่อนก็เป็นคู่ก่อนเวลา

แล้วก็จากนั้นสี่โมงครึ่งอย่างที่คุณไกรสอนบอก
ก็จะเป็นการถ่ายทอดทางทีวีภาคแรกก่อน
แล้วก็สุดท้ายจบหกโมงครึ่งแล้วพักดูข่าว
จากโปรแกรมนี้ติดตามมันทุกมันทุกคู่แน่นอนนะครับ
ตั้งแต่คู่เปิดรายการไปจนถึงคู่เอกนะครับ

เป็นการชิงเข็มขัดแชมป์โลกถึงสี่รุ่นด้วยกันนะครับ